มีอีกเรื่องหนึ่งครับผู้ปกครองนักเรียนในจังหวัดนครราชศรีมา
รวมตัวกันประท้วงขับไล่ผู้มนวยการโรงเรียนคนใหม่
หลังจากเพิ่งเดินทางไปรับตำแหน่งได้เพียงสองวัน
อ้างรับไม่ได้ถูกย้ายจากโรงเรียนเดิมเพราะไม่โปร่งใสนะครับ
ชาวบ้านและผู้ปกครองนักเรียนในพื้นที่ตำบลด่านคล้า
อำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชศรีมา
เดินขบวนแล้วครับถือป้ายขับไล่นายฉันธนัททูบกลาง
มนวยการโรงเรียนบ้านหนองว่าประชาสรรค์
เนื่องจากบริหารงานไม่โปร่งใสนะครับ
และไม่เป็นที่ยอมรับของคนในชุมชน
หลังเข้ามาดำรงตำแหน่งได้แค่สองวัน
นายวุฒิจักรสำรานกลางกำนันตำบลด่านคล้า
ตำแหน่งประธานคณะกรรมการสถานศึกษา
โรงเรียนบ้านหนองว่าประชาสวรรค์
บอกว่าสาเหตุที่ต้องออกมาประท้วงขับไล่ผู้อำนวยการ
โรงเรียนในครั้งนี้เนื่องจากชาวบ้านทราบข่าวว่า

มีพฤติกรรมในการบริหารงานภายในโรงเรียนไม่โปร่งใส
ก็ไม่สามารถเข้ากับชุมชนได้
จึงถูกคำสั่งย้ายให้มาดำรงตำแหน่งเป็นผู้มนวยการโรงเรียนบ้านหนองว่าประชาสวรรค์

จึงไม่ยอมรับและต้องการให้เปลี่ยนผู้มนวยการเป็นคนอื่นแทน
จะเอาคนไม่ดีเข้ามาอยู่ในพื้นที่ได้ยังไง

ใหม่ย้ายมาย้ายย้ายมานะครับ เพราะทางเราก็จะรอรออยู่แบบนี้ทางให้ทางเขตนะครับทางมอเขตหรือตัวแทนมารับหนังสือจากพวกเราเพื่อในการคัดค้านครั้งนี้ครับสาเหตุก็มีเยอะแยะนะครับทางเรื่องประวัติส่วนตัวเรื่องความประพฤติของท่านนะครับ ถ้าประวัติมูลหลังอะถ้าส่วนมากจะชาวบ้านจะรู้กันนะครับเพราะว่าเป็นหมู่บ้านใกล้เรือนเคียงกันนะครับว่าท่านมีประวัติอะไร
หลังจากชาวบ้านได้ยื่นหนังสือข้อเรียกร้องแล้วนะครับก็สลายตัวกันไปนะครับ
ขณะที่ทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชศรีมาเขตหนึ่ง
ก็ได้เรียกประชุมกับผู้ที่เกี่ยวข้อง
เพื่อหาแนวทางแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วก็ตรวจสอบข้อเท็จจริง
อย่างไรก็ตามในช่วงขณะที่ชาวบ้านเดินทางไปชุมนุมขับไล่
ภูมิในการโรงเรียนคนดังกล่าวนั้นไม่ได้อยู่ที่โรงเรียนแต่อย่างใดนะครับ
เนื่องจากไม่ต้องการเผชิญหน้ากับกลุ่มชาวบ้านที่เดินทางไปประท้วงขับไล่ครับ
แต่อย่างไรก็ตามก็ต้องมาบริหารโรงเรียนให้คุณ
ชาวบ้านก็ต้องจับจ้องอยู่ว่าตกลงแล้วจะมาดำรงตำแหน่งที่นี่อีกหรือเปล่า